โอกาสที่คุณพิธาจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสออย่างนี้
หรือว่าถ้าเกิดกรกตจะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูล

มันเป็นแพ็คเกจคู่ที่มันไปด้วยกันได้ไหมครับ?
คือต้องดูว่าด่านที่หนึ่งก็คือกกตจะปัดตกหรือจะส่ง
หรือก็สสเนี่ยจะเข้าชื่อหรือไม่เข้าชื่อ
ซึ่งมันก็เป็นช่องทางที่สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับ

ถ้าส่งเสร็จแล้วเนี่ยในคำร้องก็มักจะมีการเขียนพ่วงไป
ว่าขอให้มีการวินิจฉัยในเรื่องของคุณสมบัติ
แล้วก็อาจจะขอให้ยุติสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว
ซึ่งศาลก็จะสั่งให้หยุดหรือไม่หยุดก็ได้
ตอนนี้จะสั่งว่าหยุดให้หยุดหรือไม่หยุดเนี่ย

อันนี้ก็เป็นวินิจฉัยของศาล
ซึ่งเราก็ไม่สามารถก้าวล่วงได้นะครับ
แต่ว่าถ้าดูจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย

หลายต่อหลายกรณีสั่งหยุดหมดนะครับ
ก็ถ้าหยุดก็จะเหมือนกรณีคุณธนทร

แต่ว่าไปสั่งให้เขาหยุดหรือว่า
ขอยื่นเรื่องพ่วงไปด้วยว่าให้เขา
ยุติการเป็นแคนดิเดตนายกไว้ก่อนแล้วไปโหวต
นายก เสนอชื่อโหวตไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่าเพราะมาตราแปดสิบสองเนี่ย

ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของแคนดิเดตนายก
และไม่มีช่องไหนที่จะให้สั่งหยุด
การเป็นแคนดิเดตนายกได้ก็ยังใส่

ก็คุณสมบัติถือครองหุ้นสื่อของแคนดิเดตนายก
กับสอสอของผู้สมัครก็เหมือนกัน
ก็ไม่เกี่ยว คำร้องเขียนเกินกฎหมายไม่ได้
เพราะกฎหมายเขียนในเรื่องของการคุณสมบัติสสอย่างเดียว
ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติของแคนดิเดตนายก
จนกว่ารัฐศาสตร์ตัดสินว่าผิด
ถ้าตัดสินว่าผิดเมื่อไหร่นะฮะวินิจฉัยสุดท้ายว่าผิดเมื่อไหร่นะฮะ
ก็ไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้

ในมาตรา แปดสิบเก้า เขียนไว้ว่า
จะต้องมีคุณสมบัติตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญนะฮะ คือ

มันถึงจะพันไปถึงคำการเป็นแคนดิเดตนายก

เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลออกมา

ธาเนี่ยได้มีชื่อโหวตนายกแน่นอน

เพียงแต่ว่าสมมุติถ้าโดนส่งเรื่องไปสารนู

ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในที่ประชุมรัฐสภา

ถ้าหากว่าเปิดโอกาสให้มีการแสดงวิสัยทัศน์ก่อนการเป็นก่อนการที่จะโหวตนายก
ก็คุณก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกก็ยังสามารถไปแสดงวิสัยทัศน์ได้
เอาเป็นว่ามีชื่อมีชื่อไปโหวตแน่เพียงแต่ว่าจะโหวตผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่งนะ
ทนายอันทนายอันมองยังไงเห็นเมื่อกี้บอกเกรงว่า
จะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือมีเรื่องค้างอยู่ในวันโหวตนายก
ในมุมทนายอันมองว่าอยากให้คุณพิธาเนี่ยเข้าไปโหวตนายก
แน่นอนที่สุดนะครับคุณพิธามาจากฉันทามติของพี่น้องประชาชน ครับ
เรื่องแรกประการแรกประการที่สองผมยังย้ำจุดยืนเดิมว่านะครับ
คดีนี้ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและบรรทัดฐานของในยะของคำพิพากษา
ดีกาฉบับลงวันที่๒พฤษภาเนี่ยควรจะต้องถูกนำมาใช้
ไม่เป็นไรไอ้เรื่องข้อกฎหมายตรงนี้เราเราพูดกันเยอะแล้วเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเวลาผมจะ
ประเด็นทนายอันเนี่ยเมื่อกี้บอกกับผมว่า ไม่อยากให้
คุณพิธาเนี่ยหลุดไปตั้งแต่คุณสมบัติ เรื่องของ ถือครองหุ้นสื่อ อย่าถ้าเกิดจะแพ้ขอให้ไปแพ้โหวตนายกดีกว่า ถูกต้องถูกต้อง ก็มีสองข้อถูกต้อง ครับมีสอง

ถูกต้อง ก็คือว่าอย่างที่บอกว่านะครับ ยังไงฮะ

ส่วนที่สองก็คือคุณพิธาเนี่ยนะครับได้คะแนนชนะมา

ใจใช้คำว่าวัดใจสวถ้าจะไม่โหวตคุณพิธา
คือแทนที่แบบยังไม่ได้ไปลงสนามแข่ง
แล้วก็โหวตเลยว่าจะถึงสามเจ็ดหกไหมเนี่ย
อ้าว หลุดซะแล้ว
คือทนายอันมองว่าที่ไปยื่นเรื่องยื่นคำร้องต่าง

มีชื่อไปโหวตแล้วถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน

แต่ว่าในหน้าที่ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนประชาชน
ผมยื่นหนังสือต่อประธานวุฒิสภา

ทีนี้ส่วนในสภาเนี่ยนะครับ

ประชาชนอย่างผมจะทำได้นั่นแหละฮะ

มาถึงจุดนี้นะวันนี้เนี่ยจากนี้ไปอาจารย์มองว่าจะเป็นยังไงต่อ
ก็ถือว่าคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
หนึ่งคือมีการประกาศผลของกรกตแล้ว
แล้วก็สองเนี่ยก็คงจะมีการดำเนินการในการประชุม

เพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ฝากไว้ที่สวมากกว่านะครับว่า
อยากให้ท่านพิจารณาถึงสิ่งซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อประเทศในการที่มีรัฐบาล
ที่มาจากความต้องการของประชาชนนะครับ
แล้วก็ควรจะต้องให้โอกาสคนเข้าไปทำงานครับ

ครับวันนี้พรรคก้าวไกลก็บอกว่ากำลังเดินสายพูดคุยกับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ